แต่ว่าตอนนี้มาคุยอันนี้กันก่อนละกัน
สำหรับแฟนแห่งชาติ

แฟนดีเด่น ถ้ามีโล่นี่จัดประกาศรางวัลแล้ว
คุณเมพิชชนาธิ์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เขาจัดงานวันเกิดย้อนหลังให้กับหนุ่มเจชนะทิพย์ค่ะ

ก็เป็นคนเดินถือเค้กมาให้น้องเจนนั่นเอง

แถมยังเป็นโต้โผในการจัดงาน

คำอวยพรหวานใจที่
หนุ่มทั้งประเทศจะต้องอิจฉาแน่นอน
เมย์บอกอย่างนี้สุขสรรค์วันเกิดย้อนหลังนะเบบี

เขาก็เลยชวนเพื่อนสนิทกับครอบครัวเบบี
แค่อยากให้รู้ว่าเบบีมีพวกเราตลอดไป
แพ้ก็รักชนะก็รักนะคะ

เท่านั้นแหละคุณผู้ชมกองเชียร์ก็มาเต็มเลยทีเดียว
อวยพรวันเกิดแล้วก็แสดงความอิจฉาเจชนะทิพย์สุด

ส่วนเจ้าของวันเกิดเองก็มาคอมเมนต์ขอบคุณแฟนสาวด้วยเหมือนกัน
ก็ทำเอากรี๊ดสนั่นไอจีกันเลยทีเดียวนะคะ
ก็วันเกิดของเจชนะทิพย์ก็เพิ่งผ่านไปเมื่อประมาณวันที่ ห้า ตุลาคมที่ผ่านมานี่เอง
ปีนี้หนุ่มเจอายุ ยี่สิบสาม ปีแล้ว
เมย์บอกว่าทำไมเกิดช้าจังเลยตามให้ทันนะ

แต่ดูสังเกตดีนะดิฉันแอบมองนิดนึง

เป๊ะเลยใช่ไหม เออเพิ่งจะแบบเห็นชัดก็คราวนี้แหละนะ